ก็เป็นหลักการตามข้อเท็จจริงในรายละเอียดของสัญญาที่บอกเอาไว้ว่าไม่สามารถถ่ายทอดสดข้ามปีได้ครับ
แล้วก็ยินดีที่จะเจรจาถ่ายเท่าสดให้จบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมในการเจรจาครั้งใหม่
ซึ่งต้องมีการเซ็นสัญญาในรูปแบบใหม่อีกหนึ่งฉบับขึ้นมา
นายองค์อาจก็บอกนะครับว่าก่อนอันนี้สมาคมนั้นกำหนดโปรแกรมการแข่งขันออกมาใหม่ที่มีการเตะข้ามปี
ที่ผ่านมาก็เข้าใจดีว่าปัญหาโควิดสิบเก้าทำให้ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไป
และสาเหตุที่ไม่สามารถถ่ายไทยลีกข้ามปีได้ก็เพราะว่าปลายปีที่แล้วครับ
มีการวางแผนหาโปรแกรมรายการอื่นมาทดแทน
ตั้งแต่ต้นปีแล้วครับ
การ bidding เข้าไป อันนี้ทำก่อนสิ้นปีอยู่แล้ว
นะครับ แล้วเราก็ได้รับแจ้งว่าเราไม่ได้เป็นผู้ชนะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ล็อกโปรแกรมอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนั้นเราก็บอกว่าโอเคถ้างั้นเราสละสิทธิ์
ถ้ามีการเตะข้ามปีนะ ถ้ามีการเตะข้ามปีก็คือเราก็ก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร
ทางสมาคมก็ไปบริหารสิทธิ์ โดยมอบหมายให้ เจ้าอื่นเจ้าใหม่ได้หมด เราก็ไม่ได้กัก
ซึ่งวันศุกร์นี้ครับ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะครับจะคุยกับทาง True Vision
ก็จะมีการหารือในเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดกันใหม่อีกครั้ง ซึ่งทรูเองก็ยืนยันนะครับว่าจะให้ทุกฝ่ายนั้นได้ผลประโยชน์ร่วมกันมากที่สุดครับ